เรียนให้ทราบ บางคนบอกดับฝันฝันสลาย
บางคนบอกโอ้ก็ดีแล้วจะหยุดอะไรกันเยอะแยะ
คือเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าคอรมอวันนี้
เขาจะพิจารณากันว่าหยุดสงครานนี้จะให้หยุดยาวเก้าวันเลยดีไหม
เพราะว่ามีช่วงฟันหล่ออยู่สองวันนะคะวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดเมษายน
คือเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้ไทยเที่ยวไทย
แล้วเดี๋ยวจะมีชิมช็อปใช้เฟสสี่เพราะฉะนั้นเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย
สงครานเนี่ย หยุดยาวไปเก้าวันเลยสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันปกติมันจะหล่อซี่เดียวใช่ไหม
นี่หล่ออยู่สองวันนะ หล่อสองซี่
คือไม่อย่างนั้นก็โอ้โหคุณภาคภูมิจะอยู่ตั้งแต่สิบเอ็ด
เลยเหรอ สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเลยเหรอ อ่าใช่ก็ วันเสาร์วันหยุดอยู่แล้วไงคุณเขียนมาสอน

เห็นไหมสงครานสามวันสิบสามสิบสี่สิบห้าก็สิบหกสิบเจ็ดก็หยุดอีกนะครับ
แต่ตกลงวันนี้คอรมอไม่ใช่ไม่เห็นชอบนะฮะแต่ไม่พิจารณาเลยนะครับ
เพราะนายกลุงตู่บอกว่าใจเย็นดูแล้วเนี่ยเรื่องผลพลอยได้ที่ว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
ดูแล้วมันมีไม่มาก นะ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะหยุดเยอะเกินไปเก้าวันเนี่ยมันเยอะเกินไป ฟังท่านนายกนะครับ
มีมติไปแล้วนะครับไม่มีนะครับไม่มีการนำเรื่องของคอรมอ.
แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยในการจะ ในการที่หยุดเพิ่มเติมนะครับ
ผมถือว่าเขาหยุดปกติก็มากพอแล้วนะ
เพราะฉะนั้นการให้บริการประชาชนต่างมันก็มีความจำเป็นใช่ไหม
นี่ฮะแต่บางคนบอกอ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องเป็นห่วง

แต่สองวันนี้จัดการได้

ก็แจ้งให้ทราบนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองแลกเปลี่ยนกันไว้ก็แล้วกันนะระหว่างทางนี้
ในมุมของพนักงานลูกจ้างก็บอกว่าอยากหยุดยาวค่ะ
ในมุมของผู้ประกอบการบอกว่าโอ้โหหยุดยาวแบบนี้งานการมันเดินหน้ายากไงมันยาวเกิน
บางคนเขาบอกเขาเป็นลูกจ้างรายวันเนี่ยหยุดยาวเขาก็เท่ากับว่าเขาก็ไม่มีรายได้นะ

แล้วกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้นะเขาก็ไม่มีเงินไปจับจ่ายซื้อของอะไรอยู่ดี
ร้านรวงอะไรปิดหมดมันก็ท่องเที่ยวอะไรกันมันก็ลำบากอยู่ดี
ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากหยุดเยอะไงนะคะคุยกันผ่านทางไลน์ของไทย